มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้อย่างที่คุณนัทพงศ์ได้เกริ่นเอาไว้เลย
ไหวพลิบของกู้ภัยรายนี้จริงนะคะทำให้สามารถจับคนร้ายที่ขโมย
มอเตอร์ไซค์มาได้คือกู้ภัยรายนี้เนี่ยเขาเห็นรถมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
ขี่สายไปสายมา เริ่มแรกเนี่ยด้วยความเป็นห่วง
จะเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วรถมันมีรอยเหมือนกับไปล้มไปอะไรมาเนี่ย
เขาก็เรียกนะคะจะถามดูว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเรียกไปเรียกมาคุยไปคุยมา
มีพิรุษกลายเป็นคนขโมยมอเตอร์ไซค์มาซะนี่ นะคะ นี่แหละค่ะ อ่าโอ้โห ฮะ
กล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพรถคันนี้เอาไว้ได้นะคะเป็นบิ๊กไบท์ฮอนด้า ซี บี หนึ่งพัน
สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสายไปสายมาแบบนี้แหละค่ะ
กู้ภัยเขาจะช่วยคนขับเนี่ยก็คือนายจีรายุทธ์นะคะ
กำลังเมาเลยมีอาการมึนเลยครับคุณอัชชานัทเกรดมงคล
กู้ภัยเขาขอให้หยุดจะสอบถามเร่งเครื่องหนีค่ะ
เร่งเครื่องเหมือนจะหนีกู้ภัยอีกทีนึงก็สกัดเอาไว้ได้
คราวนี้ขอดูมือถือ ในมือถือเนี่ยมันมีข้อความแชทกัน
บอกว่าให้นำรถมอเตอร์ไซค์มาคืนโอ้โหข้อความนี้
ก็เลยทำให้รู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้ขี่รถของเขา
ขี่รถของคนอื่นขโมยมาแน่นอนไปฟังช่วงตอนนั้นกันหน่อยค่ะ
เจอมอเตอร์ไซค์ของผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือขี่มาอาการคล้ายคนมึนเมา
แล้วคือด้านขวาเนี่ยมีรอยล้ม เราก็เห็นสังเกตแล้วว่ารถมันล้มมา
แล้วก็ถามว่าเจ็บไหมเจ็บตรงไหนเขาบอกเจ็บหัวไหล่ข้างขวา
เพื่อนที่จะนั่งพักก่อนย้ายขี่ไปเลยเพราะว่าอันตราย
ขี่มาคือเขาทำตามที่เราบอกทุกอย่างเลยไม่มีพิรุษ

ให้มารับตัวเปิดเครื่องขึ้นมา
น้องเขาก็เช็คเช็คจากแชทเจ้าของรถเนี่ยได้มีการตามรถคันนี้
มีการตามน้องเขาก็บอกพี่รถคันนี้ขโมยมานะ
น้องอีกคนนึงก็เลยขึ้นไปที่บนสอนอบังเขนตามเจ้าหน้าที่ลงมา
เขาก็ตามลงมาเพื่อที่จะมาคุมตัว
จับได้เลยว่าไม่ใช่รถตัวเองไปขโมยของคนอื่นเข้ามานะคะ
นายต้นกล้ามากมายค่ะเจ้าของรถนะคะคนนี้บอกว่า
เขาเนี่ยโพสต์ขายบิ๊กไบท์คันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
แล้วคนร้ายที่ขี่มาเนี่ยคือทักมาจะซื้อไง
แล้วก็นัดดูรถกันคนร้ายก็ขอทดลองขี่หน่อย
ก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะต้องลองขี่หน่อย
ก็ยินดีแต่บอกคนร้ายว่าเดี๋ยวไปด้วยนะ เขากำลังหันไปหยิบกระเป๋า
ปรากฏว่าคนร้ายรายนี้สตาร์ทรถไปเลย นะคะ นั่น
ก็เลยไปแจ้งความที่สภบางแก้วเนี่ยค่ะแล้วก็ไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่
กู้ภัยแจ้งมาบอกว่ารถของเขาล้มอยู่ที่สนบางเขน
เขาเลยรีบมาดู เนี่ยฮะหลักๆเพราะผมรู้ว่าโดนแล้วโอเคผมก็เลยแจ้งความ
ก็สืบไปสืบมาจนเหมือนไปเจอเฟสแฟนเก่าเขา แฟนเก่าเขาโอเค
เขาก็ชี้เป้ามาทางสนรัฐนาธิเบศก็เลยบอกว่าโอเค
ตอนนี้เจอแล้วนะอยู่ที่สนบางเขนผมก็เลยรีบดิ่งมาเลย
พอดิ่งมาเสร็จปุ๊บก็มาเจอสภาพรถยังไม่ได้เช็คโดยละเอียด
เห็นกลมก็น่าจะอยู่ประมาณแสนนึง
ขอบคุณมากๆนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ยังไงขอบคุณมากนะพี่ที่แบบช่วยหาจนเจออย่างนี้ครับ
ได้ครับ ยินดีครับผม ครับ ผมครับ เพราะได้ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ
นี่ค่ะ ไหวพริบจริงๆนะคะ ใช่ค่ะ โอ้ ช่างสังเกตจริง นะฮะ